เอาไปต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างค่ะ

ผลงานการแสดงของเธอเนี่ยยังไม่ค่อยแบบติดหูติดตาเท่าไห
ที่ขึ้นปกนิตยสารไปเมื่อคราวก่อนเนี่ย
ต้องบอกเลยว่าหลายคนมีกระแสเรียกร้องกลับมาว่า
หลังมาเห็นแม็กกี้เนี่ยเริ่มเซ็กซี่มากขึ้น
หรือว่าเธอจะหันมาเอาดีทางด้านนี้แบบจริงจังนะ

ไม่แพ้คนอื่นเลยในวงการบันเทิง

ยังดูแววตาเขามันเซ็กซี่มันออกมา
ต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมาที่หลายคนพอจะจำเธอได้เนี่ย

ทำเอานุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจเต้นรัวกันเลย

ถ่ายแบบบิกินี่ตัวจิ๋วอีกด้วยค่ะ
ซึ่งดูแล้วว่าสาวแม็กกี้ดูจะชื่นชอบงานแบบนี้เหมือนกันนะ
กี้บอกว่าส่วนตัวเนี่ยจริงแล้วเธอทำงานได้ทุกรูปแบบค่ะ
ซึ่งช่วงนี้เธอเองมีงานถ่ายแบบเซ็กซี่ติดต่อ

เนื่องจากว่าต้องดูตามความเหมาะสมของเนื้องานก่อนนั่นเองนะคะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ติดขัดด้วย
หากว่าลูกสาวอยากจะปรับลุคให้ดูโตขึ้นค่ะ
เดิมอยู่แล้วเราเป็นคนที่ก็ไม่ใช่เป็นคนที่เซ็กซี่มาก
มีการแบบว่าเป็นไปตามแฟชั่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไปตามแฟชั่นในแต่ละยุคสมัยที่มันเปลี่ยน
มีงานดีแบบว่าติดต่อเข้ามาแล้วเป็นงานที่น่าสนใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็โอเคอะไรอย่างนี้อันไหนที่เราสามารถแบบเราเราทำได้เราก็ทำ
ก็ห่วงนะคะแต่ก็เขาก็รู้สึกแปลกหูแปลกตาใน
ในภาพที่ได้เห็นในลุคใหม่
มีตกใจบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ
คุณแม่ก็จะเป็นคนคอยดูเรื่องความเหมาะสมว่าอันไหนแบบเหมาะกับเราไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราสามารถที่จะเล่นได้รับงานได้หลายรูปแบบอะไรอย่างนี้ค่ะ